ไปดูเหตุการณ์ระทึกที่จังหวัดน้องคายกันหน่อยนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำธุระนอกบ้าน
พอกำลังจะกลับเข้าบ้านได้กลิ่นน้ำมันเหม็นมาก

รถยนต์ค่ะขออภัยนะไม่ใช่รถจักรยานยนต์นะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือรถคันนี้ติดแก๊สพี่เบิร์ต
สลับกับน้ำมันไงสลับไปสลับมากลายเป็นเรื่องเลยนะคะ
นี่ค่ะหน่วยกู้ภัยประจักษ์น้องคายพร้อมกับตำรวจสายตรวจสพเมืองน้องคายนะคะ
ต้องช่วยกันระดมฉีดสารเคมีไปดับเพลิงแล้วก็ใช้น้ำจากสายยางของเพื่อนบ้านเนี่ย
ช่วยกันดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้
รถยนต์ทะเบียนกไก่ขไข่หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์อุทัยธานีนะคะ
เป็นของคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีค่ะจอดอยู่หน้าบ้านของคุณตาด้วย
ไปตรวจสอบรถคันนี้นี่ค่ะไหม้ทั้งคันแบบนี้นะคะ

คุณตาพิทยาศรีสารคามอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของรถ
เล่าบอกว่ารถคันนี้ใช้งานมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถไปทำธุระนอกบ้านก็ขับได้ตามปกตินี่นะหลานเอ้ย
จากนั้นก็ขับรถกลับบ้านจู่ได้กลิ่นน้ำมัน
และ พบว่าเกวัดระดับน้ำมันเนี่ยมันลดลงฮวบรวดเร็วนะคะ
พอไปจอดรถหน้าบ้านก็เลยรีบก้มลงไปดูที่พื้นก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ
แต่ได้กลิ่นน้ำมันแรงมากไม่นานค่ะ
ไฟลุกพลึบขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากระบบจ่ายน้ำมันขัดข้อง
แต่ว่าเอาล่ะเคราะห์ดีมากที่คุณตาไม่เป็นอะไรนะคะ